มาดูดราม่าของวัคซีนไฟเซอร์
มันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ของประเทศไทย
ที่นครศรีธรรมราชเริ่มที่นี่ก่อน
มีคุณหมอท่านหนึ่งครับพาครอบครัวไปรับวัคซีนไฟเซอร์
จนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก

สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตั้งคณะกรรมการสอบสวน

แม้ว่าคุณหมอล่าสุดท่านจะยื่นใบลาออกแล้วนะ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม สิงหาคม
เป็นเหตุการณ์ที่แพทย์หญิงระดับปฏิบัติการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชพาครอบครัวมารับวัคซีนไฟเซอร์สองคน
ซึ่งเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงการแพทย์และสาธารณสุขในจังหวัด
รวมทั้งคนในสังคมเป็นอย่างมากเพราะได้รับวัคซีน
ที่ไม่ใช่บุคลากรด่านหน้าก่อน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบพบว่าในวันดังกล่าวมีการเบิกจ่ายวัคซีนไฟเซอร์ สิบเอ็ด ขวดครับ
ซึ่งผู้รับวัคซีนเป็นบุคลากรด่านหน้าในพื้นที่ หกสิบหก คน
โดยวัคซีนไฟเซอร์หนึ่งขวดครับจะฉีดได้หกโดสหรือหกคน
แม้จะมีวัคซีนที่เหลือค้างในขวดอีกเล็กน้อย

แต่พี่สาวของแพทย์หญิงได้รับการฉีดวัคซีนส่วนที่เหลือไป
ส่วนอีกคนนะครับคือแม่ของแพทย์หญิงนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้ดูดวัคซีนจากขวดมาฉีดให้
ไม่ใช่ส่วนที่เหลือเหมือนของพี่สาว

โดยไม่มีใบเซ็นยินยอมรับวัคซีนและไม่มีการคีย์ข้อมูลเข้าระบบด้วย

แต่สามารถตรวจสอบได้ว่าได้รับวัคซีนในขวดที่สอง

โดยขณะฉีดวัคซีนแพทย์หญิงคนดังกล่าวคอยกำกับอยู่ตลอดเวลา
คุณผู้ชมฮะข้อมูลชุดนี้ต้องบอกว่าเรายึดตามข้อมูลที่เราได้มา
เพราะมีบางสื่อบอกว่าฉีดให้เฉพาะพี่สาว
ไม่ได้ฉีดให้แม่แต่อันนี้เรายึดข้อมูลของเรา

นายแพทย์จรัสพงศ์สุกรีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชระบุบอกว่า
ได้ย้ำทุกครั้งว่าผู้ได้รับวัคซีนไฟเซอร์
จะต้องเป็นแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเท่านั้น
หากผิดไปจากนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องจะถูกสังคมลงโทษ

โดยสาธารณสุขจังหวัดนะครับตั้งกรรมการสอบสวนตามขั้นตอนของทางราชการแล้ว
ขั้นตอนหลังจากนี้จะส่งหนังสือลาออกไปให้
นายไกรสอนวิสิตวงศ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
พิจารณาอนุมัติตามขั้นตอนต่อไปครับ
แต่ว่าสสจจังหวัดบอกแล้วนะคะว่ายังไงก็แล้วแต่
ถึงแม้ว่าชิงลาออกก่อนก็ต้องมีการตรวจสอบ